โขง ผมพาคุณผู้ชมไปชมวิวแม่น้ำโขงต่อกันดีกว่า ใช่
แต่คราวนี้คุณต้องมีรถจักรยานด้วย
เพื่อจะไปปั่นในโครงการที่ชื่อน่ารักมาก
โลแกนคือปั่นชิวชมวิวริมน้ำโขง

แต่คุณจะได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วย
น่าสวยงามขนาดไหนไปดูกันครับ
เฮ้ พร้อม
พร้อมแล้วนะฮะในการที่จะปั่นจักรยาน
เพราะว่านักปั่นจักรยานกว่า ห้าร้อย คน
จากชมรมนักปั่นจักรยานเชียงแสน
แม่สายแม่จันทร์รุ่มน้ำคำ

แล้วก็เทศบาลนครเชียงรายจังหวัดพยาว

มาพร้อมใจกันเลยนะฮะ
เข้มแข็งทั้งร่างกายเข้มแข็งทั้งจักรยาน

ปั่นชิวชมวิวริมน้ำโขง

สูดอากาศบริสุทธิ์สบาย

และที่สำคัญซึมซับวัฒนธรรมสี่แผ่นดินคุณ
ก็เริ่มต้นจุดสตาร์ทอยู่ที่จุดชมวิวสำเหลี่ยมทองคำ
เทศบาลตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย

กิจกรรมนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางโบราณ
ทางโบราณสถานและก็ธรรมชาติ

เป็นการออกกำลังกายและก็ท่องเที่ยวด้วยการปั่นจักรยานไปด้วย
ลดมลพิษทางอากาศ รักษาสิ่งแวดล้อมได้หลายอย่างนะคุณ

แสดงว่าที่จังหวัดนี้เขามีการพัฒนา
ส่งเสริม ไหลทางให้เป็นทางจักรยาน
เพื่อให้หลายคนได้ร่วมกันปั่นจักรยาน

ก็การปั่นครั้งนี้ใช้เส้นทางท่องเที่ยวจากจุดปล่อยตัว
จุดชมวิวสามเหลี่ยมทองคำดอยสโง่
ไปแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่น้องบัวหลวง

เห็นบรรยากาศแห่งวิถีชีวิต ก็มีความสุขนะ นะครับ ค่ะ ค่ะ

มาเข้าเส้นชัยที่วัดพระธาตุภูเข้า
แล้วก็รวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ
ได้ชมบรรยากาศที่สวยงามริมฝั่งแม่น้ำโขงแบบนี้

คุณผู้ชมหลายคนส่งมาบอกว่าชอบจังข่าวนี้
ได้ดูภาพของการปั่นจักรยานที่บอก